ทะเบียนแก้หนี้นอกระบบกันหรือยัง
นโยบายของนายกเศรษฐาหลายคนเริ่มลงทะเบียนไปแล้วนะ

เอาจริงที่โคราชคนมาลงทะเบียนเยอะ

กว่ารายแต่ไอ้ด้านหลังเนี่ยอึ้งเลยเหมือนกันนะ
ผู้หญิงคนนี้พี่คิดดูดิ
เป็นหนี้สิบสี่เจ้าอะดอกอย่างเดียวนะ
วันหนึ่งที่ต้องจ่าย เจ็ดพัน นะคุณผู้ชม

นั่นน่ะสิต้องจ่ายวันละเจ็ดพันอย่างนี้เหรอ

ผู้หญิงคนนี้ที่นั่งหันหลังอยู่เนี่ยคุณน้อย
อายุสามสิบเจ็ดปีเธอทำธุรกิจส่วนตัวค่ะ
ก็มาลงทะเบียนแก้หนี้นอกระบบที่โคราชนี่แหละ
เธอบอกว่าเธอมีความหวังในชีวิตขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะ
เพราะว่าที่ผ่านมาเดือดร้อนเดือดร้อนมากจริง
เนื่องจากว่าเธอน่ะไปกู้เงินนอกระบบมา
หมุนธุรกิจแต่ว่าเงินมันหมุนไม่ทันไง
ก็ต้องไปกู้เจ้าหนี้รายอื่นมาโปะ

ใช่แล้วก็พอกพูนไปกลายมาเป็นมีเจ้าหนี้สิบสี่ราย

แสนห้าแล้วต้องจ่ายดอกเบี้ยรายวัน

แล้วเวลาพี่ไม่มีเงินจ่ายพี่ทำไงอะ
มันจบด้วยรูปแบบนี้ไม่มีเงินจ่าย
ก็หนีแล้วก็ระแวงอยู่ตลอดเวลาถ้าเกิดอยากถ้าเกิดเป็นไปได้นะ
อยากให้รัฐบาลช่วยเจรจาขอผ่อนเป็นรายเดือนได้ไหม
หรือว่าลดดอกเบี้ยลงบ้างได้ไหมอะ
เจ้าละหมื่นสองหมื่นนะคะเบ็ดเสร็จแล้วก็แสนกว่าบาทค่ะ
ใช่ไหมร้อยละสิบใช่ไหมครับ ร้อยละสิบ แล้วพี่ รายวันค่ะ ร้อยละยี่สิบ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
จุดลงทะเบียนแก้หนี้ที่อำเภอเมืองนครราชศรีมาวันแรกนะครับ

มีคนมาลงทะเบียน สิบแปด รายยอดหนี้ห้าล้านสี่
ลองคิดดูสิบแปดลายแต่ยอดหนี้ห้าล้านสี่นะ
และลงทะเบียนผ่านระบบออนไลน์อีกสองร้อยสี่สิบรายนะครับ
ทำให้มีผู้ลงทะเบียนทั้งหมดในสองร้อยห้าสิบแปดราย

ส่วนวันเสาร์อาทิตย์นะครับปิดลงทะเบียนแล้วนะ
คาดว่าวันพรุ่งนี้วันจันทร์นะ
วันจันทร์น่าจะมีคนมาลงทะเบียน
น่าจะมีคนมาลงทะเบียนแก้หนี้ที่อำเภอเมืองนครราชศรีมา
มากขึ้นกว่าวันแรกเอานะ เสาร์อาทิตย์หยุดนะ ค่ะ

นี่คุณผู้ชมถามมาในเฟซเนี่ยลงยังไงคะ

คือจริงคุณผู้ชมสามารถเข้าไปได้นะคะ

คือสามารถไปได้ติดต่อที่ว่าการอำเภอ

จะมีเจ้าหน้าที่ให้เจ้าหน้าที่คอยดูแล

หรือใครจะเข้าไปได้ที่เว็บไซต์นะคะ

คือแอปพลิเคชันไทยดีของกรมการปกครองด้วย

ฉันสงสัยจังเลยฉันจะโทรหาใครให้คำตอบได้บ้าง

โทรได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะครับ